มาดูต่อกันที่อาชีพเสริมคนบันเทิงกันบ้างดีกว่า

เขาไลฟ์ขายของขายอะไรบางอย่าง

บอกว่าเนี่ยเอาความเชื่อความศรัทธามาหากิน

แรงหรือเปล่าจะเป็นยังไงตามเรือนขวัญไปเลยค่ะ
พูดถึงเรื่องพระเครื่องหลายคนในวงการบันเทิงสนใจ
และเลื่อมใสสัทธาเช่นเดียวกับตลกไว้คราวแพ้
แม่แม่แม่อยู่ที่คาง
ถั่วแระเชิญยิ้มเชื่อว่าพระเครื่องเกิดจากมวลสารที่ดี
จึงถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา
คุณอาถั่วแระค่ะบอก หน่อยจุดเริ่มต้นครับ
ทำไมถึงมาสนใจพระเครื่องคะ?
ความจริงมันสนใจมานานแล้วมาสามสิบปีที่แล้ว
คือคือไม่ได้สะสมหรือว่าไม่ได้หมกมุ่นที่จะเป็นเซียนพระอะไรหรอก
เราไม่ได้ดูเรื่องราคาก่อนอันดับแรกเรา เปล่าเลย
เปล่าเลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจเลย
เพราะไม่ได้เคยคิดว่าจะทำเรื่องราวของพุทธพาณิชย์นะครับ
เพียงแต่ว่าโอ้โหมีตั้งเยอะแยะเนี่ย
มีเยอะขนาดที่ไม่ห่วงไม่ต้องมาทวงถึงหน้าบ้าน
มีที่ไหนไลฟ์สดขายยาสีฟันที่อื่นอาจแถมแปลง
แต่ที่นี่แถมพระเครื่องเกินเรื่องไปมากค่ะอาค่ะ
มันก็เลยเกิดว่าตอนนี้เราทำธุรกิจขายยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระ
เราจะมาขายเหรอก็ต้องขอโทษเอ่อเซียนเซียนพระทั้งหลายนะครับ
ที่ว่าท่านจัดจำหน่าย นะครับให้เช่า อ่า
แต่ของผมไม่ได้ให้เช่าเพียงแต่ว่าผมก็จะหยิบสุ่มเลย
หยิบสุ่มใส่ใส่ใส่กระบะอย่างเงี้ยครับ ใส่กระบะอย่างเงี้ย เอาไปเลยเอาไปเลยเลย อืม ค่ะ
คนอื่นไปก็เยอะส่วนที่เก็บไว้ก็มีไม่น้อย
แต่คงห้อยติดตัวทั้งหมดไม่ไหว
คุณอาถั่วแระบอกคอจะหักเอา
เน้นดูกระแสพระเครื่องรุ่นไหนมาแรงถึงจะงัดมาโชว์มาห้อยให้ได้เห็นกัน
ผมห้อยเป็นประจำ ความจริงแล้วจะเป็น พ่อกับแม่ จะ เป็นพระในบ้าน จะ มากกว่า อ๋อ ดี จังอ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็มียอดธงอยู่ข้างบน ยอดธงของอยุธยา ยอดธงเนี่ยเขาบอกว่าพี่ตัวแรกเป็นผู้นำโดยมากจะเห็น ทำไมต้องเป็นยอดธงอยุธยา
ศิลปินตลกเมื่อก่อนนั้นแล้วก็มาเป็น

แล้วก็ยังมีบริวารเกี่ยวกับเรื่องร้านคงร้านค้าอะไรเงี้ยเพื่อนฝูงมากมาย เป็นผู้นำเห็นเป็นผู้นำมาตลอด อืม
ยอดธง แล้วก็อยากจะร่ำจะรวยก็เจ้าสัว
ต้นฉบับตรงนู้นวัดวัดกลางบางแก้ว หลวง พ่อบุญหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อ เจือ แพงเป็นล้าน ครับ ฮะ เออค รับ อ๋อ เหรอคะอืม โอ้โ หก็เลย แล้วพ่อกับแม่ล่ะ พ่อกับแม่ก็หลายตังค์ หาค่าไม่ได้ มันหาค่าไม่ได้ ส่วนองค์เนี้ยสามล้านกว่า สามล้าน สามล้านสามล้านกว่าบาทเหรอ

โดนขโมยพระก็เคยเจอ เสียหายหลายหลักเกือบทำให้เสียเพื่อนด้วยล่ะค่ะ เมื่อกี่ปีก่อนที่เขาทุบรถพี่แคมรี่อะ นี่โดนทุบรถเอาพระมาแล้วนะ จริง ฮะ จริงป้าเล่าหน่อยอา จริง ซื้อรถแคมรี่มาใหม่เลยป้ายแดงแล้วจอดไว้นอกบ้าน เราก็นึกไม่มีอะไร
แต่มันก็เหตุมันก็ มันจะตามเรามาได้ไงในเมื่อเราไม่ได้ไปเอาเอาเอาพระไปอวดเลย มีสมเด็จมีงบน้ำอ้อย มีนางพญา ก็ก็นอนอยู่แต่เนี้ย อืม อืม
แล้วก็จอดจอดอย่างเงี้ย เสียงดังโบ๊ะเสียงระเบิดระเบิดอะเหมือนเราก็ลุกชะโงกมา เห็นรถอะ คนเปิดประตูแล้วปุ๊บเราวิ่งวิ่งออกไปเลย ก็เสียดายอ่า อืม
แต่บังเอิญเป็นของเพื่อนนะเป็นของน้องของอ่า ของอีท อีทเป็นผู้จัดการเอามาโชว์เอามาดู ก็แล้ว แต่คิดนะเขาก็หาว่าผมเอาไปขายแล้วอะไรแล้วนะแต่แต่รู้กันอะก็น้องมันก็รู้ว่าผมไม่ทำน้องหรอก อืมอืม หาย อืม ขอบพระคุณอาถั่วแระและพี่เชษเชิญยิ้มที่ให้เข้าไปปั่นป่วนกลางไลฟ์สด ถือโอกาสลองเป็นแม่ค้าออนไลน์ซะเลย ยอดขาย
พูดถึงเน้นมีส่วนร่วมไม่เน้นมีรายได้ แกไลฟ์สดด้วยเนาะ ใช่ก็มาจากความชื่นชอบส่วนตัวความศรัทธาแหละคุณผู้ชมอย่าหาดรา